คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้ที่ฉันจะเล่านะคะ
เป็นตัวอย่างได้อย่างดีเลยว่าสตินั้นสำคัญแค่ไหน จริง
ผู้หญิงวัยยี่สิบห้าปีคนหนึ่งขับรถออกมา
ก็จะขับรถไปทำธุระตามปกติ ค่ะ

ขับตัดหน้าเธอเธอบอกเธอบีบแตรแล้วด้วยนะคะ

สิ่งที่เกิดขึ้นเธอเหยียบเบรกแล้วหักพวงมาลัยเนี่ยค่ะ
รถเธอเสียหลักแล้วพุ่งลงไปในคลองแบบนี้น้ำกระจายเลยนะคะ
โอ้โหตอนนั้นนี่คือมันวินาทีชีวิตมาก
แล้วคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีรถกระบะคันหนึ่งขับมาจอดนี่นี่
จอดแบบนี้แล้วก็มีพลเมืองดีคนหนึ่งวิ่งลงมาเลย
แล้วก็มีพลเมืองดีเป็นผู้ชายอีกสองคนตามลงมาช่วยเหลือเธอออกจากรถคันนี้ได้รอดตายหวุดหวิดค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสายวันนี้เองนะคะบนถนนสามสี่สี่ปากทางเข้าถนนสายสถานพินิจหัวกุญแจที่ตำบลหนองอีรุนในอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี
ตอนกู้ภัยมาถึงสภาพเป็นแบบนี้แล้วค่ะเห็นแค่หลังคาโผล่อยู่นิดเดียวเท่านั้นเอง
ตัวรถเนี่ยจมไปเกือบเต็มคันแล้ว ส่วนตัวคนขับคือนางสาวราตรีประดับศรีอายุ ยี่สิบห้า ปี
นั่งตกใจเสียงสั่นอยู่ริมคลองไปฟังเธอเล่าวินาทีชีวิตนี้กันหน่อยค่ะ
ติตะเลิศจริงเหมือนกันนะเพราะว่าภาพที่เห็นภาพเดียวที่จำได้คือน้ำทะลักเข้ามาจนท่วมขา
เธอก็พยายามตะโกนร้องเรียกคนช่วยก็เนี่ยไม่เมื่อกี้เห็นแว๊บเนาะ

มาช่วยชีวิตเธอออกมาจากรถแล้วเนี่ย
ก็น่าจะเป็นพระองค์นี้แหละที่ห้อยคอไว้

ใจอยู่ ไปถามนายสิรินาถยินดีวัยห้าสิบแปดปีคนที่ลงไปช่วยเธอน่ะ
เขาบอกเขาเพิ่งไปส่งภรรยากำลังจะกลับบ้านอยู่แล้ว

ตอนนั้น อยู่คนเดียว ตอนนั้นรถจะน้ำนี่เข้ารถยัง ยังรถยังลอย
ต้องขอบคุณคุณสิรินาทคนนี้จริง

โชคดีของเธอจริงที่มีคนมาเห็นทัน

คลองนี้นะคะยาวประมาณร้อยเมตร

ลึกหนึ่งเมตรหกสิบเซนติเมตร
รถของเธอเครื่องยนต์เสียหายทั้งหมดเลยค่ะ
แล้วก็รอบนอกเนี่ยมีร่องรอยความเสียหายด้านหน้า
สติสำคัญจริงอย่างที่บอกว่าน้องเขายังมีสติอยู่
ยังแบบปลดล็อกยังเปิดประตูแล้วก็ออกมาได้
ถ้าไม่มีสติเนี่ยมันก็อาจจะเกิดเหตุที่มันร้ายแรงกว่านี้
ถ้าแบบโอ้ตกใจช็อกสลบไปอย่างนี้ก็จะยากขึ้น